เรื่องละครละครก็มาเลยคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้วันเสาร์เรามีนัดกันดอนบ้านดอยปอย บ้าน ทุ่ ง ปล่อย บ้านทุ่ ง

สัปดาห์นี้บอกเลยจะเปิดตัวสาวสวยคนหนึ่ง
ที่จะทำให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยบาดหมางใจเพิ่มขึ้นไปหรือเปล่า
คนนั้นก็คือใบตองรัชตะวันใบตองตลอดค่ะ
ใบตองเล่นด้วยในเรื่องนี้นะคะนี่แหละค่ะ
บทบาทครั้งนี้ใบตองขอรีวิวสั้นบอกว่าเล่นเป็นตัวเองพี่
คือเล่นเป็นนักข่าวสาวแต่เพิ่มเติมคือเป็นนักข่าวสาว
ที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์ของดอนและปอยก็คือพระเอกนางเอกเนี่ย

พ่อมองกับข้าวใครวะ ต้องบอก
ว่าเขาเขาเล่นแบบเป็นธรรมชาติมากเหมือนไม่ได้เล่นหนูงงมาก

ก็คือจริงอย่างที่ดี้บอกแหละว่า

ไม่ได้เจอกันนานนะคิดถึงนะอะไรอย่างนี้
ทางนี้ก็คือตาปลิ้นตากลับนะจ๊ะ
นอกจากจะเป็นนักแสดงที่เล่นเป็นตัวเองแล้ว

ใบตองยังรับบทเป็นนักร้องท่านหนึ่งด้วย

นพี่อ๊อฟสุพนัทร้องเพลงนี้ประกอบละคร
แล้วก็เอ็มวีก็ออกไปแล้วด้วยคือ
อย่าลืมติดตามความสนุกในดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งนะ

ใครที่พลาดชมสดไม่เป็นไรค่ะ

ถ้าชอบแบบไหนก็ได้แบบนั้นแบบ
นั้น ถ้าชอบแบบฉันก็ใจแบบฉันแบบฉันแบบฉันเออ
อย่างนี้ เออจะเอาอย่าง นั้นจะ เอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอด เนี่ย คู่ฟัดคู่กัน